ติดตามกันต่อในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
คุณผู้ชมวันนี้ครบรอบสี่ปีครับ
กับการที่คอสชนั้นเข้ามาบริหารประเทศ
ประเทศนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร

รวมทั้งเรื่องของการคอรัปชั่นด้วยทั้ง

ประมาณนี้เมื่อสี่ปีที่แล้ว
ทหารได้เข้าไปควบคุม

แล้วพอช่วงเย็นประมาณสัก

ผลเอกประยุทธ์ก็ประกาศยึดอำนาจ

ผ่านไปสี่ปีเต็มแล้วนะครับ

ระยะเวลาสี่ปีเนี่ย
ถือว่านานพอสมควร

คือระยะเวลาที่เขาบอกว่า
รัฐบาลเนี่ยอยู่ได้หนึ่งเทอม

ที่พักการเมืองจะนำไปขับเคลื่อน

แต่ว่ารัฐบาลไทย

ทั้งหลายในอดีต

รัฐบาลที่พักไทยรักไทย

เป็นรัฐบาลเดียวที่อยู่ครบเทอม

ก็ต้องถูกตั้งคำถามสิครับว่า
บริหารประเทศมาสี่ปีเนี่ย

สื่อประชาชนทั่วไป

ใครอยู่ในฐานะอะไร

ก็มีผลออกมาอีกแบบหนึ่ง

โดยการไปถามความเห็นประชาชนไงครับ
วิธีการถามความเห็นประชาชนเนี่ย

แล้วก็ใช้หลักการของสถิติ
หลักการทางวิชาการเข้าไปทำ
ไม่ใช่ไปทำกันมั่วนะครับ

เขาต้องไปถามกลุ่มคนประมาณเท่าไหร่
แล้วก็อาชีพการศึกษาวัยหลากหลาย

แล้วก็ออกมาว่าประชาชนให้คะแนนยังไง
เรื่องของการทำโพลนี่แหละครับ

คนไทยไม่ค่อยเชื่อหรอกครับ

แต่ว่าระยะหลังเนี่ย มันแม่นนะฮะ

เพราะว่าเขาใช้หลักสถิติ
คนที่ค่อยไม่ค่อยเชื่อเรื่องการทำโพลบอกโอ๊ย

ไปถามเอากับคนแค่ไม่กี่ร้อยคน

มัน มันไม่น่าจะ ไม่น่าจะตรงกับความรู้สึกคนทั่วไป
แต่ว่ามันตรงครับเพราะเขาถามกลุ่มตัวอย่าง
แล้วมามาดูมาวิเคราะห์เป็นสถิติ
อเมริกามีครั้งหนึ่ง
คนที่ทำโพลเขาคิดว่า
ไปถามว่ากับคนไม่กี่คนเนี่ย
มันจะเป็นตัวแทนของคนอเมริกา

นายคนนี้ไปทำโพลโดยใช้กลุ่มตัวอย่างเป็นแสนแสนคน
ผลออกมาผิดครับ
กลุ่มตัวอย่างมากไปผลออกมาผิด
ฉะนั้นเรื่องของกลุ่มตัวอย่างกับการทำโพลเนี่ยไม่ต้องสงสัย

ผลโพลที่ออกมาเป็นยังไง
ขอเอาสวนดุสิตโพกันแล้วกัน
เพราะว่านี่เขาเป็นเจ้าตำรับธรรมโพ
นอกจากสำนักงานสถิติแห่งชาติแล้วสวนดุสิตนี่แหละ
ก่อนจะมีสำนักโพลทั้งหลายสวนดุสิตนี่แหละเขาทำมาก่อน
เขาเอาคำถามที่ถามง่ายตอบง่ายก่อน
ถามว่าสิ่งที่สมหวังกับว่าสิ่งที่ผิดหวังอ้าวผลออกมายังไง
สิ่งที่ผลที่สมหวังที่ประชาชนชอบที่สมหวังเนี่ย

สมหวังเพราะว่าบ้านเมืองมีความสงบ
ไม่มีการประท้วงให้บ้านเมืองวุ่นวายเหมือนกับช่วงเวลาก่อนที่จะยึดอำนาจ
อันนี้แปลว่าคนสมหวังคนชอบ
แต่ว่าสิ่งที่ประชาชนผิดหวังนี่เรื่องใหญ่เลยครับ
ผิดหวังต่อการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ
คือเขารู้สึกว่าเศรษฐกิจไม่ดีขึ้น
รายได้เขาน้อยลงข้าวของแพงขึ้น
เพราะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยไม่ต้องไปถามคนอื่น
เรารู้ของเราเองว่าเราเจออะไรอยู่ยังไง
เมื่อถามสิ่งที่สมหวังกับสิ่งที่ผิดหวังแล้วเนี่ย
เอาถามต่อว่า สิ่งที่ประชาชนอยากได้
อยากฝากไปถึงรัฐบาลและคอสชมีอะไรบ้าง
ขอให้มีการจัดตั้งเลือกตั้งโดยเร็ว
อ้าวนี่ก็ที่เขากำลังเรียกร้องกันอยู่เนี่ย
ขอให้เร่งแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
ขอให้เร่งแก้ปัญหาทุจริตอย่างจริงจัง
ฉะนั้นถ้าฟังเสียงจากประชาชนทั้งที่เป็นปัจจุบันและที่ผ่านมา
จะพบว่า เรื่องปากท้องกับเรื่องการทุจริต
กับปัญหาทุจริต มันเกี่ยวข้องกันเสมอครับ
ถ้าปากท้องดี คนกินอิ่มรายได้ดี
มีข่าวทุจริตเข้ามากระทบความรู้สึก
คนก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่า เดือดเนื้อร้อนใจเท่าไหร่
แต่แม้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีปากท้องไม่ดีรายได้ก็น้อย
ขายข้าวขายของไม่ได้เงินทองมันหายาก
แล้วพอมีข่าวว่าผู้มีอำนาจทุจริตเข้าไปอีก
อันนี้ คนเขาทนไม่ได้เขาจะมีความรู้สึกว่าฉันลำบาก
แต่ผู้มีอำนาจหรือคนที่เกี่ยวข้องกับในวงมีอำนาจ ทุจริตคอร์รัปชัน
อันนี้คนเขาจะไม่ยอม คนเขาจะไม่ยอม
อย่างยกตัวอย่างเรื่อง ตอนที่รัฐบาล พรรคไทยรักไทยหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ย
เขามีนโยบายให้ชาวนาขายข้าวได้ราคาดีขึ้น
แม้จะมีข่าวว่า รัฐบาลโกงในโครงการรับจำนำข้าว
แต่ชาวบ้านก็บอกว่าฉันขายข้าวได้ราคาดี
แล้วพอมาถึงยุคนี้ไม่มีข่าวว่ามีการทุจริต เรื่องจำนำข้าว
แต่เขาขายข้าวราคาต่ำลง
เขาก็เริ่มมีผลฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วท้องหิว
แล้วมีข่าวเรื่องการทุจริตคอลลับชั่นรัฐบาลเข้าไปด้วย
อันนี้คนจะมีความรู้สึก
ฉะนั้นเรื่องที่จะยกตัวอย่างได้ง่ายก็คือว่า มาเลไงครับ
มาเลเซียตอนหลังเนี่ยที่คนเขาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง
ผลการเลือกตั้งอย่างชนิดที่ว่าพลิกล็อกถล่มทลาย
ก็เพราะว่าคนเขาก็ลำบากเศรษฐกิจเขาก็แย่
แล้วนายกรัฐมนตรี ในช่วงนั้นนายนาจิบลาซักเนี่ย ก็ ก็ทุจริต
เป็นที่รับรู้กันทั่วไป จึงมีคนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ
เพื่อมาหย่อนบัตร เลือกมหาเทไปล้มนายกรัฐมนตรีนาจิป
ก็เพราะอย่างนี้ไงครับ นี่ยกตัวอย่าง
ฉะนั้นเรื่องระหว่างผู้มีอำนาจกับการทุจริต แล้วมีการเช็คบินกันตอนหลังไม่ใช่เรื่องใหม่
ในอนาคตบ้านเราก็เคยมีกันมาแล้ว จอมพลถนอมไงครับ จอมพลสฤษดิ์ไงครับ
โบราณที่เขาบอกว่าน้ำลดจอผุด ก็เคยมีกันมาแล้วแล้วพอผุดขึ้นมาโอ้โหทีนี้มันก็
มันก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าอะไรตามมา
ฉะนั้นรัฐบาลที่เหลือจากนี้ไปเนี่ย ต้องแก้ปัญหาเรื่องปากท้องให้เร็วที่สุด
ต้องแก้ปัญหาเรื่องการทุจริตเชื่อดคนที่ทุจริตให้เร็วที่สุด
ไม่ว่าในวงราชการไม่ว่าในกระทรวงพมไม่ว่าในกระทรวงศึกษาไม่ว่าในกระทรวงอะไรที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้
ต้องเร่งเช็คบินให้คนได้เห็นว่านี่คนโกงต้องเจอโทษอย่างนี้
ถ้าไม่เร่งเช็คบินให้ได้ภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนที่รัฐบาลยังมีอำนาจอยู่ อันเนี้ยก็จะมีผลสืบเนื่องไปถึง ไปถึงว่ารัฐบาลชุดนี้หรือคสช.จะกลับมาสู่การมีอำนาจหรือไม่มีอำนาจนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
จะปิดท้ายนิดหน่อยเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นก็คือ เรื่องของคนอยากเลือกตั้ง
เมื่อวานเนี่ย ผมก็บอกว่า คนเยอะที่ไม่เข้าใจว่า ทำไมมา
มาเดินขบวนมาเรียกร้องให้เลือกตั้งเอาเดือนพฤศจิกา ทั้งๆที่เดือนกุมภาเนี่ยห่างไปอีก สามสี่ เดือน
เขาก็ประกาศโลดแมพจะเลือกตั้งอยู่แล้ว
มีคนเข้ามาแสดงความเห็นกับผมเขาบอกว่า

รัฐบาลและคอสชว่า
ถึงเลือกตั้งพฤศจิกาไม่ได้แต่กุมภาหกสองอย่าเลื่อนนะ
ถ้าเลื่อนเป็นเรื่องนะ

มันเริ่มมีข้าวมีลางแล้วว่าถ้าเลื่อนอีกทีนึงเป็นเรื่อง
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเลื่อนมา สามสี่ ครั้งคนก็ตั้งอยู่ในความสงบ

แสดงให้เห็นว่าคนส่วนหนึ่งเขาไม่ยอมละ
อันนี้คนที่เขาออกความเห็นแย้งบอกว่า
คราวนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผลในการที่จะเปลี่ยนรถแมพ
แต่ว่าจะได้ผลในเชิงจิตวิทยาที่ว่า
รัฐบาลถ้าจะเลื่อนออกไปจากกุมภาหกสอง

การเดินขบวนคราวนี้หรือหลายครั้งในบ้านเราเนี่ย
สื่อต่างประเทศสนใจเยอะ
เมื่อวานนี้ผมเห็นเขาแถลงข่าวเนี่ย
เขาแถลงข่าวทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเพราะ
สำนักข่าวต่างประเทศมาเฝ้าอยู่เยอะ
นักข่าวต่างประเทศเขาสนใจ
อันที่สามเขาใช้ชื่อว่าคนอยากเลือกตั้ง
แม่อันนี้มีคนชมว่าการใช้ชื่อนี้
อธิบายให้คนในต่างประเทศได้รู้เลยครับว่า
กลุ่มนี้เขาต้องการอะไรเขาอยากเลือกตั้ง
คนอยากเลือกตั้งไปจับเขาเข้าคุก
หรือไปสกัดกั้นเขาเดี๋ยวก็จะมีปัญหาในเชิงภาพลักษณ์
จากสายตาต่างประเทศฉะนั้นขึ้นชื่อว่า
ม็อบคนอยากเลือกตั้ง อ้าวนักวิชาการเขาบอก
นี่เขามียุทธศาสตร์ในการตั้งชื่อ เอาล่ะ
จากนี้ไปคอยจับตามองเพราะตำรวจเขาก็ยืนยันว่า
เคลื่อนที่มาที่ ธรรมเนียบไม่ได้
จานิวและรังสิมันโรมก็ยังยืนยันว่า
ยังไงยังไงก็ต้องมาทำเนียบ
ช่วงนี้ก็อยู่ในภาวะที่ว่ากำลังกำลังวัดกันอยู่
ว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงเราก็ต้องติดตามข่าวนี้นะครับ
ไทยรัฐก็จะมีข่าวให้มาดูเป็นระยะ
ว่ามีความเคลื่อนไหวไปถึงไหนยังไงครับคุณก๊อฟ
ครับคุณมิ้นครับ ครับขอบคุณคุณสุภาพด้วย
นะครับก็หวังว่าเหตุการณ์ในวันนี้มันจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น